นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่

รายการดวงสมพ

โอ้ เป็นไง อย่า หยอดเล่น อย่าหยอดเล่นเฮ้ย นี่ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว

ล่าสุดที่เลิกไปกับแฟนคนเก่าเนี่ย

เขาไปมีคนอื่นค่ะ เป็นคนที่เรารู้จัก
คบกันมาได้สองปีไม่ ได้ทะเลาะอะไรกันเลยครับ

ซึ่งคนใหม่ของเขาก็เป็นคนรู้จักของเรา

ที่เราว่าวได้ไหม

โอเค คนที่หนึ่ง

ยังไหวสิ่งที่เราไม่เห็น
แต่เวลาที่เสียงเกิด

กลับมาเวลาที่

ที่ได้

คุณคิด

มาม่าครับ ทุย

มุกแฝง พร้อม

ออกไปเลยออกไปเลย บอกนี่ตัวมันไม่โอ้โห คันคอไป นักฟุตบอลอาชีพครับ
ผมโตมากับฟุตบอลทั้งชีวิตเลยครับ
ชีวิตนี้คือมีฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยครับ

รู้สึกว่าคุยเรื่องบอลแล้วน่าจะสนุก

เรื่องบอลเขายิงก่อนเลยเรื่องบอล
ดูไม่ใช่คนกรุงเทพอะอยากรู้เป็นคนจังหวัดอะไรคะคุณ

ผมมีอสังหาให้เช่าครับ มีบ้านกับคอนโดครับ

หยอด คำ อาจารย์

คนดีชอบแก้ไขคนอย่างผมไง

แล้วก็ในรถป้ายทะเบียนเป็นอาร์เซนอลหมดเลยครับ โอ้ย

คราวนี้เราเป็นครูสอนมหาวิทยาลัยป่ะ

ผมมาหาเนื้อคู่ที่นี่ครับ

ป๋องพี่ป๋องเดี๋ยวนี่เราชอบทีมเดียวกันนะ

คนจังหวัดอะไรครับ

เพราะผมชอบแมนยูรักนะโอเล่นะครับ
เส้นใจเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีก่อน

ช่วงต้นของชีวิตเนี่ยเขาจะเหนื่อยหน่อย

แสดงว่าเจ้าชะตาเรื่องอารมณ์ค่อนข้างสูง

เหนื่อยหน่อย แต่สุดท้ายคุณจะรวย เหนื่อยหน่อย

นิ้วตำแหน่งนิ้วเขาเป็นคนมีวาสนาดี

ตัวเขาเองอะคิดลบเรื่องความรัก

ปลายอีกเส้นหนึ่งวกไปอยู่เนินอังคารเนี่ย

เขาคิดลบมือขวา

ปลายเส้นใจในมือขวาเขาอยู่เนินพระหัส

มีความเป็นตัวของตัวเองสูง อื

ไหม อันนี้ความรวยไม่เกี่ยวเกี่ยวกับความรู้สึกเออรวยไหม

เพราะฉะนั้นเขาจะรวยได้รวยไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึกเขาเลย อยู่ ที่ความรู้สึก

ถ้าคุณรู้สึกอยากรวยคุณจะรวย
จริงเจ้าชะตาเนี่ยเป็นนักวางแผน
นิ้วก็ชิดตำแหน่งนี้เขามีเนี่ย
ต่อไปเขาจะร่ำรวยนะ จากนิ้ว
ติดคุกติดตารางไปครับ เฮ้ยแต่

วางแผนนะเขาทำทุกอย่าง วางแผนอะไร ปล้นธนาคาร

เหมือนที่พี่วิลลี่เวลาที่เทียบกับพี่หอยแล้วชอบเลือกคนอย่างงี้

คนนี้เนินอังคารก็ใช้ได้
แสดงว่าทุกคนในเนินอังคารตำแหน่งอังคาร
เรื่องอารมณ์เรื่องของเอ่อความคิดความอ่าน

Fighter ทั้งนั้นสี่คน นี้สู้ ไม่หยุด ใช่ ใช่
อันนี้จะเป็นพญานาคครับผมเกิดวันเสาร์ก็

ก็เลยตีความเอาพญานาคมาลงที่แขน

เย็นป๋องป๋องใจเย็น ป๋องใจเย็นนี่เป็นเวลาของเอ๋ ยังไง

นี่ฮะนี่คือการบูชา วันเสาร์ ครับ
สมมติว่าถ้ามีแฟนเนี่ยค่ะแบบชอบให้แฟนแต่งตัวแบบไหนอะคะ
ชอบให้แฟนแต่งตัวเซ็กซี่ครับแต่ไม่โป๊นะครับ
แต่งตัวกึ่งรัดรูปแต่ก็ไม่ได้โชว์เยอะครับ

ปีกหรือกองหน้านะครับ เพราะตำแหน่งของผมเนี่ยเป็นกองกลาง
ตัวรับ ไม่ใช่ตำแหน่งที่เก่งที่สุดในที

ออกตัวเหลือเกินออกตัว เหลือเกิน เอามายืนมายืน

ถ้าพี่ทำได้อะ คือคือ คือบอกกันว่าผมมาเล่นฟุตบอลเก่งมาก

ผมว่ายังต้องมีสักสิบทีอะ สิบ

เอาที่มั่นใจอะ โถ่ สามทีครับ

ทีไม่ต้องโชว์ก็โชว์ได้

เอ้ยได้ ได้ไดถือถือไว้นะ

เอ้ย นะ พี่ดอก บอก